ไปดูความช่วยเหลือชาวชุมชนคลองเตยที่ต้องกักตัว
เพราะว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะฮะ
ยังคงมีหลายภาคส่วนเอาสิ่งของไปมอบให้นะครับ
โดยเฉพาะที่มูลนิธิดวงประทีพนะครับ
โอ้โหอาสาสมัครเขาเข้มแข็งจริง
เดินเท้านะเอาของที่ได้มานะ

ลุยเข้าไปแจกนะฮะในในชุมชนอยู่ในซอยลึกนู่นน่ะ
เมื่อวานนี้นักข่าวของเราก็ถามครูประทีบกับทีมงานนะคะ
ว่าไม่กลัวเหรอตรงนั้นมันเป็นพื้นที่เสี่ยงนะคะ
ครูประทีปตอบมาแล้วกินใจเหลือเกินค่ะ
ครูประทีบบอกว่าก็เสี่ยงก็ครูเนี่ยอายุเกือบเจ็ดสิบแล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ลงพื้นที่ไปช่วยเนี่ยจะรอให้เขานอนรอคอยความช่วยเหลือแบบนั้น
นะฮะคือต้องบอกว่าก็พี่น้องกันทั้งนั้นคนในชุมชนคลองเตยอะนะฮะ
เมื่อวานนี้เนี่ยครับมีประชาชนนำสิ่งของบริจาคที่ เอ่อเอามาเนี่ยนะ
ไม่ขาดสายเลยเข้าสารน้ำดื่มชุดกันฝนเข้ากล่อง
ให้ครูประทีพอึ้งทรงธรรมกับทีมงานเนี่ย
แจกจ่ายให้กับชาวชุมชนคลองเตยนับหมื่นชีวิตนะครับ
ที่ต้องกักตัวอยู่บ้านออกไปทำมาหากินไม่ได้แบบปกติ
ตั้งแต่การระบาดตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนแล้วนะฮะที่มีระลอกนี้ขึ้นมา
ทำงานเชิงลุกลงพื้นที่ชุมชนช่วยเหลือชาวบ้าน
เพื่อต้องการหยุดการแพร่เชื้อในชุมชนให้ได้มากที่สุด
เท่าที่มูลนิธิของครูจะทำได้
มีการแยกคนป่วยคนติดเชื้อออกจากชุมชนเอาไปรักษา
โดยมีศูนย์พักคอยที่วัดสะพานแยกคนติดเชื้อ
มารอรถพยาบาลมารับตัวไป

คุณผู้ชมลองฟังดูเผื่อจะช่วยเหลือทางชุมชนคลองเตยได้
มีเด็กในชุมชนติดเชื้อหลายคนฮะ
บางคนเนี่ยพ่อแม่ติดแล้วเราที่เราอ่านข่าวไป

ลูกก็มักจะติด นะฮะลูกก็มักจะติด ใช่
แต่ลูกเนี่ยที่ครูประทีพบอกยังไม่ได้ตรวจไง

มาฉีดให้เด็กก็ยังไม่มี

ทุกวันก็พบว่ามีคนรอความช่วยเหลืออีกเยอะแยะไปหมดฮะ
ทีมงานมูลนิธิของครูร้อยกว่าชีวิต
เข้าไปในพื้นที่ร่วมกับตัวแทนชุมชน
ไม่มีใครถามว่าเข้าไปจะเสี่ยงติดเชื้อไหม

จะปล่อยทิ้งชาวคลองเตยเหรอนอนรอความ
ช่วยเหลือนอนรอความตายเหรอมันไม่ได้ครูบอก

มูลนิธิจะประสานกับประธานชุมชน
ส่งทีมงานไปส่งอาหารแล้วก็ของใช้

ท่านแบ่งเวลาลงพื้นที่วันละสองรอบเลยนะ
เช้ารอบเย็นรอบเอาฟังครูประทีพเล่าหน่อยฮะ
เซ็ตเวลาไว้วันละวันละสองชั่วโมงลง
วันละสองชั่วโมงลงก็ผิดชุมชน รายลักษณ์ แต่ละ

เพื่อให้เขาเห็นว่าครูประทีพยังลงเลยอะ

ใกล้เจ็ดสิบแล้วนะยังลงเลย

คุณกลัวกลัวแต่คุณป้องกันเถอะ
ป้องกันแล้วมาช่วยกันป้องกันประชาชนไว้
เราก็อยากจะวิงวอนขอร้องค่ะว่า
อย่า อย่าให้ความกลัวเนี่ย
มาซ้ำเติมปัญหาให้มันหนักไปกว่านี้
เราต้องมีสติแล้วก็ใช้ความรู้
ความรอบครอบความละเอียด

ให้มันมี การดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพ

พูดกินใจมากแล้วก็ตรงจุด
อย่าเอาความกลัวมาซ้ำเติมไอ้สถานการณ์ที่มันแย่อยู่แล้วเนี่ยนะคะ
เพราะเราก็คือพี่น้องกันทั้งหมดนะฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะมาสแกนดูภาพรวมของคลองเตยกันหน่อยนะคะ
คลองเตยเนี่ยมีชุมชนเล็กชุมชนน้อยเนี่ยอยู่ด้านในเนี่ย สี่สิบเอ็ด ชุมชน
แต่ชุมชนที่เป็นพื้นที่สีแดงตอนนี้มีอยู่สามชุมชนด้วยกันค่ะ
มีผู้ติดเชื้อแล้วก็ไม่ได้ออกจากบ้านนะคะ
ประกอบด้วยชุมชนใหม่พัฒนา ชุมชน เจ็ดสิบ ไร่ ชุมชนคลองเตยล็อก สี่
ตอนนี้ครูประทีปบอกว่าอยากให้ทางการเนี่ยเร่งนำตัวผู้ป่วยเนี่ย
แยกออกมาจากชุมชนให้เร็วที่สุด
เพราะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมันก็จะติดกันเป็นลูกโซ่เป็นโดมิโน่เนี่ยนะคะ
ครูประทีปยังบอกด้วยว่าหลังจากที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
มีการตีแผ่ปัญหาออกไปสะท้อนปัญหาออกไป
ให้สังคมได้รับรู้แล้วก็ปรากฏต่อสังคมเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าประชาชนส่งกำลังใจมาเยอะ
นอกจากกำลังใจแล้วนะคะก็มีการส่งสิ่งของมาจำนวนมากเลยนะคะ
ส่งไปที่มูลนิธินะแล้วเจ้าหน้าที่มูลนิธิเนี่ย
เขาก็เอาสิ่งของเหล่านี้ที่พี่น้องคนไทยเนี่ย
ร่วมกันส่งไปให้เพื่อฝ่าวิกฤตโควิด
ส่งต่อไปที่ชุมชนคลองเตยค่ะ
ตอนนี้คุณผู้ชมที่ฉันไปช้านะคะ
เพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจ
แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมเราถึงต้องโฟกัสไปที่ชุมชนคลองเตยนะคะ
ครูประทีบบอกว่าสิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้คือ
เครื่องวัดออกซิเจนในปอด
หรือสำคัญที่สุดในการดำรงชีพ
เราหายใจมีชีวิตอยู่ได้ก็ด้วยออกซิเจน
ก่อนที่จะไปเป็นสิ่งของอาหารข้าวสารอาหารแห้งต่าง
ตอนนี้ครูประเทศบอกว่าสิ่งที่ต้องการคือเครื่องวัดออกซิเจนในปอดค่ะ
เพื่อกระจายให้กับชุมชนในพื้นที่ได้เอาไปใช้

ก็คือที่บริเวณวัดสะพานด้วยนะคะ
ปุ้ยไอ้เครื่องวัดออกซิเจนเนี่ย
จะที่ปอดหรือจากตรงนิ้วมือเนี่ย

คือพี่ก็พยายามอยากจะหาซื้อเอาไปบริจาค

พี่อยากจะบริจาคตังค์พี่ทำได้ไหม

บอกช้าชัดแบบนี้นะคะ

ถ้าเกิดว่าเอาเป็นเครื่องใช้ก่อน
ถ้าเครื่องใช้ข้าวสารอาหารแห้งต่าง

ถ้าเป็นเงินนะคะโทรติดต่อไปเลยนะคะ

อันนี้ใครที่อยากบริจาคเป็นเงิน
ส่วนใครที่อยากบริจาคเป็นสิ่งของนะคะ

หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สี่ เก้า หก เก้า หก นะคะ

ลดการสัมผัสเดี๋ยวข้าวของมันจะมีการสัมผัสเยอะเนี่ยนะ
ที่มูลนิธิดวงประทีบได้เลยนะฮะอยู่แถวอาจนรงคลองเตยครับ
อยู่รอบนอกของชุมชนคลองเตยเขาก็จะรวบรวมตรงนั้น
แล้วก็จะกระจายไปให้กับชุมชนไม่ต้องมาที่ไทยรัฐทีวี
เพราะมันเดี๋ยวมันจะเสียเวลาในการขนส่งไปอีก
จากนั้นให้ไปส่งที่มูลนิธิโดยตรงเลยจะสะดวกมากกว่า
เราเนี่ยเป็นสื่อกลางเป็นกระบอกเสียงในการส่งต่อสะพานบุญให้กับพี่น้องคนไทยนะคะได้ร่วมกัน
ฝ่าวิกฤตโควิดนะคะไปช่วยชาวชุมชนคลองเตยนะคะ
ก่อนที่ปุ้ยจะพาคุณผู้ชมเข้าไปในชุมชนคลองเตยอีก
ผมขอพูดถึงเรื่องการบริจาคสิ่งของแบบนี้อีกนิดนึงนะฮะ
อาหารแห้งขอให้แห้งจริงนะฮะ
ถ้าสมมุติเป็นข้าวกล่องอะไรแบบนี้เอาที่บูดเสียงยากหน่อย
แกงกะทิอะไรพวกนี้อย่าเอาไปบริจาคเลย
เป็นไข่ต้มไก่ทอดอะไรแบบนี้ดีกว่านะครับ
มันจะได้ไม่เสียง่ายนะฮะ
ปุ้ยพาคุณผู้ชมเข้าชุมชนคลองเตยต่อ
ไปค่ะคุณผู้ชมจูงมือจับมือไว้แล้วไปด้วยกันนะเห็นไหมคะ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่หรือว่านักข่าวของเราจะลงพื้นที่เนี่ย

อันนี้ที่เราไปเนี่ยเราไปกับเจ้าหน้าที่นะคะ
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยไม่ได้มีความเสี่ยงนะ
เราถึงลงพื้นที่ไปได้ค่ะทีมข่าว
ลงพื้นที่ไปในชุมชนคลองเตยล็อกหนึ่งถึงสามนะคะ
ตรงนี้อยู่ติดกับชุมชนเจ็ดสิบไร่
ชุมชนเจ็ดสิบไร่เป็นพื้นที่สีแดงค่ะ
แล้วไปพบว่าบางคนยังไม่ได้รับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
ขณะที่บางคนเนี่ยติดเชื้อยังกักตัวเองอยู่ในบ้านอยู่เลยค่ะ
เพราะไม่มีแพทย์แล้วรถพยาบาลมารับตัวพวกเขาไปรักษาต่อนะคะ
กรรมการชุมชนคลองเตยล็อก หนึ่งถึงสาม คุณเกื้อกูลแป้นจันทร์
พาทีมข่าวของเราเข้าไปในชุมชนจุดที่ปลอดภัย

จะเห็นว่าคุณผู้ชมทางเดินเนี่ยค่อนข้างแคบพี่เบิร์ตนะคะ
ไหล่เบียดกันเลยนะ ไม่สามารถที่จะเว้นระยะห่างกันได้
บ้านแต่ละหลังก็อยู่ติดติดติดติดกันไปหมดเลยคือหลังคาชนกันนะคะ
อากาศก็ไม่ถ่ายเทด้วยทุกวันก็ได้มีการจัดส่งข้าวสารอาหารแห้งให้กับผู้ที่กักตัวเป็นมื้อเป็นมื้อไปนะคะ
ชุมชนชาวชุมชนคนหนึ่งเนี่ยยอมรับว่า คนในบ้านเนี่ยเขาอยู่กักตัวกันเนี่ยตอนนี้นะเข้าสู่วันที่เก้าแล้วนะคะ
หลังจากที่ไปกักตัวที่โรงพยาบาลสนามมานานสิบวันก่อนหน้านี้ลูกชายแล้วก็ลูกสาวเนี่ยไปรับเชื้อมาก็คือติดโควิด
ลูกสาวนอนป่วยอยู่ที่บ้านเนี่ย สองถึงสาม วัน ถึงจะมีรถพยาบาลมารับไปที่โรงพยาบาลสนาม ในขณะที่มีคุณยายคนหนึ่งเขาบอกว่าไงนะก๊อฟ
คุณยายคนนี้เนี่ยนักข่าวเราไปเจอคุณผู้ชม ทำไมเราถึงอยากจะให้ทางการอธิบายเรื่องของผลของวัคซีนให้มันชัดเจน เพราะชาวบ้านชาวช่องประชาชนจะได้เข้าใจเหมือนกัน

เหรอครับหรือว่าไง ไม่ฉีดไม่ฉีด มีโรคประจำตัวไม่ฉีด เป็นเส้นเลือดสมองตีบเบาหวาน

กว่าเนาะ ไม่ฉีดยายไม่ฉีดแน่ๆ เลือดจะเอาแต่ฉีดไม่เอา อ่าแล้วยาย
กลัวเหรออยู่ตรงนี้ล้อมหน้าล้อมหลัง ไม่กลัวไม่กลัว

เราจริงเราอยู่ในบ้านจะตายให้ตายไปในบ้าน นี่ไง
ที่เราบอกไปว่าเรื่องลนลงอยากให้เขาฉีด
ต้องทำความเข้าใจให้เขาเข้าใจก่อน
ความมั่นใจไงสร้างความมั่นใจ
คุณต้องพิสูจน์ทราบให้ได้ว่าอาการไม่พึงประสงค์
มันเกิดจากผลของการฉีดวัคซีน
หรือว่าเป็นเพราะว่าสุขภาพร่างกายของผู้ฉีดเอง

คุณยายเขาเป็นเบาหวานแล้วก็เส้นเลือดในสมองตีบ
ท่านก็คงจะได้ดูข่าวแล้วว่าคนเป็นโรคประจำตัวเป็นโควิด
แล้วก็อาการมันเยอะเสียชีวิตเร็ว
แล้วถ้าเกิดมีโรคประจำตัวฉีดวัคซีน

ซึ่งเราต้องชี้แจงแล้วก็ทำความเข้าใจกับชาวบ้านอย่างถูกต้องด้วย
ส่วนกรณีที่มันมีกระแสข่าวว่ามันมีการล็อกบัตรคิวฉีดวัคซีน
นะฮะนางสาวเกื้อกูลเองก็ออกมายืนยันครับว่า

ในการตรวจหรือฉีดวัคซีนไม่ล็อกแน่นอน
แต่ละวันเนี่ยทางเขตคลองเตยเองก็จะให้บัตรคิวมา

กรรมการชุมชนก็จะประกาศเสียงตามสาย
ให้ไปเอาบัตรคิวกันกับคนที่ต้องการจะฉีด

ซึ่งยืนยันว่าไม่ได้มีการล็อกคิวแต่อย่างใดนะครับ
เราก็จะผ่านไปด้วยกันกับเรื่องนี้นะครับ

ในการช่วยประชาชนและชุมชนคลองเตยนะครับ

สำหรับมูลนิธิดวงประทีพนะคะ
ลงพื้นที่ไปมอบสิ่งของให้กับประชาชนชุมชนคลองเตย
ทีนี้เราย้ำกับคุณผู้ชมแบบนี้นะคะ
ว่าไทยรัฐทีวีให้ความสำคัญกับทุกพื้นที่นะคะ
ทั่วประเทศไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด

แต่ว่าทำไมเราต้องไปโฟกัสที่ชุมชนคลองเตยพี่เบิร์ต
กรุงเทพมหานครอย่างที่เราทราบดีว่าเป็นเมืองหลวง
แล้วก็เป็นเขตเศรษฐกิจสำคัญที่ใหญ่มากนะคะ
เป็นจุดศูนย์รวมด้านการบริหารทุกอย่างของประเทศ
ทีนี้คุณหมอท่านหนึ่งให้ข้อมูลบอกว่า
ถ้าเราอยากให้การระบาดระลอกที่สามมันจบไว
เราต้องสกัดหกจังหวัดสีแดงเข้มให้ได้ก่อน
กรุงเทพนนทบุรีปฐุมธานีสมุทรปราการเชียงใหม่ชนบุรี
ทีนี้เอาโฟกัสเฉพาะกรุงเทพอย่างเดียว
กรุงเทพนะคะผู้ป่วยในแต่ละวันที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยคุณ
ผู้ป่วยทั้งประเทศสมมุติ หนึ่งพัน ต่อวัน
เกินครึ่งของ หนึ่งพัน ก็คือเกิน ห้าร้อย คน

เป็นผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ของกรุงเทพมหานคร
นั่นแปลว่าถ้าเราหยุดกรุงเทพได้เราก็หยุดจังหวัดอื่นได้ ครับ
ตรงนี้ก็เลยเป็นพื้นที่สีแดงมาก
ในการที่จะไปคือ ล้อมกรอบมันไว้แล้วก็ กำจัดมันซะ
อันนี้สำคัญมากเราก็เลยอยากบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะคะ
ว่าทำไมเราถึงไปโฟกัสตรงจุดนี้

ไม่ใช่ว่ามันจะมีแค่ข่าวตัวเลขผู้ติดเชื้อ หนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน นะคุณผู้ชม

ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นไป หนึ่งพันเก้าร้อย แต่ผู้ที่หายแล้วออกจากโรงพยาบาลก็ สองพัน กว่า

ก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมใจชื้นขึ้นมาบ้างว่ามันมีคนหายนะ
ไม่ใช่ว่ารักษาแล้วมันก็ไม่หายแล้วก็เสียชีวิต

ดังนั้นต้องร่วมมือร่วมใจกันต่อไป
ปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน

คุณผู้ชมเราจะไม่ปล่อยใครไว้ครั้งหลังจริงนะคะ